ส่วนชาวต่างชาติคนนี้จู่ทำไมทำไม
ยกจักรยานไปวางไว้บนหลังคารถชาวบ้านเขา
เจ้าของรถถามทำเพื่อ
ทำเพื่ออะไรครับคุณผู้ชมฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน
เบิร์ตอ่านผิดหรือเปล่าชาวต่างชาติไม่ผิดครับเขาเป็นชาวเอเชียฮะ
แต่เป็นคนต่างชาติครับ นี่แหละครับเขาเอาจักรยานที่ให้เช่าจอดอยู่หน้าร้านเนี่ย
ยกมาวางไว้บนหลังคารถครับคุณปาร์คคุณปาร์คเป็นเจ้าของรถ
เขากับครอบครัวเนี่ยมาจากกรุงเทพมหานครมาเที่ยวเชียงใหม่ช่วงเทศกาลปีใหม่
มาพักโรงแรมแถวแถวประตูท่าแพรครับเมื่อวานนี้กำลังจะเช็คเอาท์
ก็มองไปบนรถใครเอาจักรยานไปวางไว้บนหลังคา
ก็เลยไปขอทางโรงแรมดูกล้องวงจรปิดปรากฏว่าเป็นชายชาวเอเชียครับ
ที่ไม่รู้เลยคือทำเพื่ออะไรเจอแบบนี้คุณปาร์คบอกโอ้โหอารมณ์เสีย
อุตส่าห์ขับรถมาเที่ยวถึงเชียงใหม่จะให้สนุกสักหน่อยเจอแบบนี้หมดสนุกเลย
อารมณ์เสียไม่พอต้องเคลมประกันด้วยครับเพราะคุณผู้ชมครับดูสิฮะ
ไอ้ขาตั้งจักรยานตอนผู้ชายคนนี้เขายกขึ้นมันครูดครับ
แล้วกินสีเนี่ยฮะลึกเลยเขาก็ฝากโรงแรมหน่อยนะที่อยู่ติดริมถนนเนี่ย
มีรอปภเฝ้าสักหน่อยเถอะนะลูกค้าที่ไปพักจะได้สบายใจนะครับ
โอ้โหเห็นแบบนี้เซ็งแทนพี่เขาเหมือนกันฮะ
ก็ไม่รู้ทำไปเพื่ออะไร เออคงเมามั้งคะเนี่ย